คุณผู้ชมครับช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็มีความร้อนแรงทางด้านการเมือง
เพราะว่าเวทีดีเบตต่างก็เดินหน้าไป
พักการเมืองต่างก็เดินหน้าหาเสียงปราศัยกันไป
แต่ว่ามีหนึ่งคนที่มีวาธกรรมออกมา

วาธกรรมที่พูดรวมถึงที่โพสต์คลิปในโลกโซเชียล
และก็ที่ไปขึ้นไปพูดในเวทีดีเบต
ใช่ค่ะคือวันนี้กลายมาเป็นพาดหัวหน้าหนึ่ง

โพสต์หมดเวลาเกรงใจแล้ว
มาร์คยันไม่สนับสนุนบิ๊กตู่
ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายยกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจ

กลายเป็นที่จับตามองของพักต่างนะครับ
เพราะตอนนี้แต่ละพักเขาก็มีการแบ่งกลุ่ม

หรือไม่ก็ฝากฝั่งสืบทอดอำนาจ
สามบ้างก็มีเพื่อไทยกลุ่มหนึ่งประชาธิปัตย์กลุ่มหนึ่ง

วันนี้นายพิสิทธิเวชชาชีวะยังคงตั้งโต๊ะแถลงข่าวย้ำจุดยืนทางการเมือง
ดังที่พูดไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
โดยนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
แถลงจุดยืนทางการเมืองของพักอีกครั้ง
โดยยืนยันว่าสิ่งที่พูดในฐานะหัวหน้าพัก
ที่ยึดอุดมการพักไม่เอาการสืบทอดอำนาจ
เพื่อให้ประชาชนทราบความชัดเจนของพัก
แม้รู้ว่าอาจจะทำให้คะแนนนิยมพักน้อยลง
ย้ำนะครับว่าพักมุ่งเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
จึงต้องเป็นผู้เลือกว่าจะร่วมงานกับพักใด
ซึ่งหากภักดิ์พลังประชาบรัฐมีแนวทางสืบทอดอำนาจ
ก็จะไม่ร่วมด้วยและพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน
เพราะเมื่อมีคลิปคำพูดนี้ออกมารวมถึงที่ไปพูดในเวทีดีเบตเนี่ย
ว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจ
แต่ก็มีคนถามว่าอ้าว ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์อย่างเดียว
หรือยังคงสนับสนุนพลังประชาบรัฐอยู่
คุณจะพูดถึงคุณธนทรใช่ไหมที่เมื่อวานพูดบนเวทีดีเบตแบบนี้
เวทีเดียวกันคุณธนาพรพูดบอกว่า
บางพักประกาศไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
แต่ยังคงสนับสนุนพักพลังประชารัฐ
เพื่อให้ตัวเองก้าวสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
นะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นเวทีร้อนแรง
ด้านของนายสุเทพเทือกสุบันแก่นำพักรวมพลังประชาชาติไทย
ได้พูดถึงท่าทีของนายอภิษฎในระหว่างการปราศัยกับประชาชน
ที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
บอกว่าเป็นผู้ผลักดัน
จนทำให้นายอภิษฎได้เป็นนายยกรัฐมนตรี
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายสุเทพกันนะครับ ผมออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ ผมอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์
อ่านจดหมายรักกลางวงดีเบตนะครับ
ก็พูดถึง ยี่สิบเจ็ด ปีของการเป็นพักที่รับใช้ประชาชน

เนี่ยผมเป็นผู้ผลักดันนายอภิษฎเป็นนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์หนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
เห็นว่าก็เป็นสิทธิ์ที่นายอภิษฎจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
แต่ควรมีจุดยืนว่าจะร่วมกับพลังประชาบรัฐหรือไม่
เพราะประชาชนจะมีการตั้งคำถามแน่นอนนะครับ
ก่อนหน้านี้พลังประชารัฐที่เข้าไปปราศัยนครราชศรีมา
เขาก็ถามนายอภิษฎเหมือนกันพูดบนเวทีถามว่า
ถ้าคุณอภิษฎไม่ร่วมกับพลังประชารัฐ
แล้วคุณจะไปร่วมกับเพื่อไทยเหรอ?